ไปกันที่จังหวัดแพร่นะคะเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนกัน
แล้วก็ล้อหลุดแล้วก็เลยเสียหลักตกลงข้างทาง
ปรากฏว่าเจ้าของรถเนี่ยนั่งร้องไห้ท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ
อ้างว่ายืมรถของพี่ชายมาใช้ติดตามเหตุการณ์นี้
พร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์จากรายงานนี้กันค่ะ
ปฏิเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทางเข้าสถานีทวนสัญญาณบนถนนสายเด่นชัยลำปาง
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลไซย้อย
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ท่ามกลางฝนที่ตกลงมา
บนถนนพบรถกระบะสีดำจอดอยู่ในสภาพล้อหลังซ้ายหลุดออกไป
แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดอีก
คันเป็นรถกระบะสีขาวตกลงไปในป่าละเมาะข้างทาง ด้านหน้ารถพังยับเยิน ล้อหน้าขวาหลุดหายไป
คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่นั่งร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่ายืมรถคันนี้มาจากพี่ชาย

ตกลงมาอย่างหนักจู่รถกระบะสีขาวก็เสียหลักเข้ามาชนอย่างจัง
ก่อนที่รถคู่กรณีจะชนป้ายและตกลงไปในป่าละเมาะข้างทาง
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถกู้ชีพของอบตแคนใหญ่เสียหลักตกทุ่งนา
ในพื้นที่บ้านเล้าตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ดแล้วพลิกตะแคง
ทำให้นายดาวเรืองสิริเวชอายุ แปดสิบ ปีผู้ป่วยที่กำลังนำส่งโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บ
และลูกสะพ้ายที่นั่งมาในรถด้วยได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถกู้ชีพกำลังนำตัวนายดาวเรืองที่มีอาการเหนื่อยหอบไปส่งโรงพยาบาล
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักหลบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างทาง

ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพถูกอัดติดคาซากรถกระบะ
ส่วนรถพ่วงพลิกตะแคงตกข้างทาง
นายนรงเดชเมฆหมอกอายุสี่สิบปีคนขับรถพ่วงบอกว่า
พอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถกระบะขับสวนมาอยู่ด้านหน้า
ก่อนจะข้ามเลนพุ่งมาชนประสานงากันอย่างจัง
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถพ่วง
แล้วถูกทับซ้ำจนเสียชีวิตบนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบ
ผู้เสียชีวิตคือนายจตุพลจุ้มอังวะอายุยี่สิบเก้าปี
ส่วนรถพ่วงคู่กรณีขับหลบหนีไป
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
แล้วเฉียวชนกับรถพ่วงจนกระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถ
และถูกทับจนเสียชีวิต